ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากไปซื้อกับข้าว

จะถึงบ้านอยู่แล้วคุณพระราพรครับ
รถอีกคันหนึ่งมาชนครับคุณผู้ชมครับ
ว่าที่เจ้าบ่าวนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่เจ้าสาว เสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
กู้ภัยและทีมแพทย์ฉุกเฉินนะครับ
รีบนำร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลสตึก
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันนะครับ
บนถนนสายสตึกแคนดง
หมู่แปดบ้านตลาดอำเภอสตึก

คนร้ายนะครับขออภัยครับคนเจ็บ
คนเจ็บรายแรกคือนายเบนจรงอายุสิบเก้าปี

สภาพพังเสียหายยับเยินเลยนะเนี่ยล้มคว่ำอยู่
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงคือนายอลงกรอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
นอนเจ็บอยู่บนถนนสภาพไม่ต่างกัน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเป็นแบบบิ๊กไบท์นะ
ตะแคงอยู่นะครับหน้ารถมีรอยชนเสียหาย
แต่คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุครั้งนี้มีความสูญเสีย
คือมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพด้วยกัน
ก็คือนางสาวอำพรอายุยี่สิบสามปี

ศีรษะเธอมีแผลชะกันเลือดออกมากเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับ
สอบสวนทราบว่านายเบนจรงขี่รถจักรยายน
พานางสาวอำพรเนี่ยไปซื้อกับข้าวนะครับ
แล้วจะเลี้ยวรถเข้าบ้านอยู่แล้ว
ถูกรถจักรยายนบิ๊กไบท์นะครับพุ่งชน
ญาติเล่าบอกว่าเบนจรงกับอำพร
จะเข้าพิธีวิวากัน ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ครับ

ครับ แต่งวันที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าเมษาเฮานี่เนาะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเม

ทีมข่าวไปที่บ้านพักที่หมู่สิบตะบนทุ่งวังอำเภอสตึก

ก็ญาติอยู่ระหว่างจัดสถานที่นะครับ
ของนางสาวอำพรว่าที่เจ้าสาว
จากอุบัติเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมาแน่นอน

ยายของผู้เสียชีวิตร้องไห้ด้วย

หลานสาวมีชีวิตที่แสนเศร้า
พ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เล็กทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยงนะครับ
พอจะเป็นฝั่งเป็นฝาอีกสิบวันแค่นั้นนะ
มาเสียชีวิตไปครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลยครับ
เพราะว่าอาศัยเขาแฟนเขากับ ใจ หลานผู้

นำค่ะ เพราะว่า

ก็เป็นคนดีแต่ว่าเขาเป็นเด็กหน่อยอยู่แต่เขา

ได้ดี เป็นยายว่ายายก็เป็นคนเว้าดูว่าให้เขา
อยากให้เขาได้ดีกว่ามูนั่นล่ะเพราะว่าเขาบ่มีแม่ แม่เขาก็บ่ได้สนใจน้ำมันน่ะ

ก็รอให้ผู้บาดเจ็บดีขึ้นก่อน

ขณะเกิดเหตุว่าเป็นความประมาทของฝ่ายใด
อย่างไรก็ตามสำหรับอาการของนายเบนจรง

ขณะนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับไม่สามารถให้การได้นะครับ
แต่เดี๋ยวฝ่ายสืบสวนระหว่างนี้เขาจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดครับ